ของเพลงฮิตจังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอน
อนอย่างเดียวมันสิสวง คราวนี้พี่แกก็ถอน
แต่ว่าถอนเงินล้านมาลงทุนในน้ำปลาร้าคุณผู้ชมค่ะ
ครก็มีด้วยนะงานเพลงก็มาล่าสุดขอรับบทเป็นเจ้าของธุรกิจหน่อย

นี่แหละค่ะยึดคำนี้ดำเนินชีวิตมาตลอดไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อย
มาเป็นพ่อค้าขายน้ำปลาร้าค่ะ
ลงทุนไปกว่าหนึ่งล้านบาทเพื่อธุรกิจตัวนี้นะคะ
ในการนำรายได้มาหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดมองว่าแบรนด์เราต้องเป็นที่หนึ่ง
ขอแค่ติดตลาดแล้วก็เป็นที่พูดถึงของแบบว่าคอปลาร้า

ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้แค่ลงทุนผลิตสินค้าอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าลงพื้นที่ด้วยไปเองไปเปิดบูธตามตลาดต่าง
ไม่ต้องจ้างพริตตี้เพราะพี่นี่แหละจ้ะ

ถามว่าตัวเองเป็นนักร้องหมอลำโด่งดังนะ
พี่อายเปล่ามายืนขายของแบบกระมิดกระเมียนอะไรอย่างนี้ไหมตามตลาด
ปลอยไฟล์บอกว่าโอ๊ยเอาอะไรมาอายน้องไม่ต้องอาย

ถ้าใครจะมองว่าช่วงนี้งานไม่มีแล้วสิมายืนขายน้ำปลาร้าอยู่แบบนี้
อย่ามาเมาส์แรงไปฟังพี่ปลอยไฟล์ค่ะ

แต่พี่จะแบบว่าทำตัวไม่ถูกจะโปรโมท

แม้กระทั่งน้ำปลาร้ามีส่วนผสมอะไรเราต้องให้แม่น
เพราะว่าเราทำเองเราก็รู้เอาเอาความจริงที่พูดออกมา
พี่ไม่ใช่นักพูดแต่พี่พูดด้วยความจริงใจ
อันนี้ก็เขิน ไม่ไม่ใช่อาย
พี่ไม่ใช่นักพูดแต่พี่พูดด้วยความจริงใจ
ก็ดีนะเจ้าของผลิตภัณฑ์ขายเองรู้หมดไง